ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ใหม่ ให้เยอะ อย่ามาหิดเกลียดฉันเกลียดฉันเกลียด เกลียดกัญชัย พี่หนุ่มไม่อะไร
ฉันแบบว่าถ้าสมมุติอธิษฐานได้ตุดจีนฉันอธิษฐาน
ให้เธอตาย ตบปาก

เชิญอีหมอปลา หมอปลามา

อย่างนี้นั่งเฉยอย่างนี้ หมอปลาเธอเป็นอะไร

ฉันเชิญไปเป็นแขกรับเชิญไปพูดเรื่องทุบทุบทุบทุบทุบทุบในทุบศาลทุบศาลในรายการไทยรัฐทีวี

ปุ๊บอีหมอปลาไม่พูดเขาสั่งห้ามพูด
ใครใครสั่งใครเป็นคนสั่งห้ามพูด
หนุ่มกัญชัยเขาห้ามพูด

มันจะอมหิตเว้นไว้บ้างนี่น้องนี่น้อง

คืออย่างนี้วันนี้เจอหมอปลาเขาก็มาคุยในรายการ
ผมก็บอกเขาบอกว่าเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปหาคุณมดดำ

ไปถึงแล้วนั่งเฉยแล้วก็บอกว่า

มันไม่พูดจริงๆ แล้วเขาก็ไม่

แล้วในที่สุดเขาก็พูดในรายการเหรอว่าคนนี้สั่ง
เขาก็พูดหนูก็ถามว่าทำไม อย่าแกล้งเขานะ

ไปหานักร้องมาร้องเพลงแล้ว

แต่ก็ออกอย่างนั้นเลยใช่ไหม

ไม่พูดนั่งนิ่งอยู่แม่

ไม่ไม่นู่นกลับนางนางกลับ
แล้ว ลงไปถึงก็โดนอาละวาดก่อนแล้ว กว่าจะรู้เรื่องว่าอีนี่สั่งงานมา
นี่เป็นเรื่องที่เมื่อวานคนพูดถึงเกี่ยวกับหนุ่ม
ฟอกไตอะ หนุ่มไม่ใช่หนุ่ม หนุ่มหนุ่มไหน ไม่ใช่

เขารับบริจาค แปดแสนบาท เออคืออย่างนี้
คือโลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์กันไปนะครับ
เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยเป็นโรคไต
แล้วก็มีคนบริจาคเงินมาเนี่ยนะฮะ

เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์คือเอาไปซื้อรถ

แล้วก็ไปซื้อมือถือให้แฟน

ผู้สื่อข่าวรายงานมาอย่างนี้บอกว่า
ไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้ครับสรายุทธ์พ่วงสะอาด
หรือว่าเพียวผู้ชายที่เขาป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
พอไปถึงนี่ก็ไปพบกับแม่ของเพียวนะครับ
ซึ่งแม่เขาก็ออกมาวิงวอนบอกว่าให้สังคมเนี่ย
หยุดด่าหยุดว่าลูกเขาเถอะไปว่าว่าลูกเขาลวงโลกทำไม
เขาก็ชี้แจงนะว่าที่ต้องนำเงินบริจาคไปซื้อรถสามแสนบาท
เขามีเหตุผลว่าคือเพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะ
ต้องประหยัดเงินเพราะปกติแล้วเนี่ย
เดินทางต้องนำน้ำยาล้างไตเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลชลบุรีค่า ใช้จ่าย สามพัน บาท ครั้งหนึ่งนะฮะ สามพัน บาทเขา ก็เลยซื้อรถดีกว่า เขายอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวนี่เครียดมากนะนอนก็ไม่หลับ สาม พันบาท อืม ก็สามครั้งก็เกือบหมื่นแล้วถูกต้อง ไหมล่ะเออ
ลูกชายนั้นนอนร้องไห้ตลอดเวลา
น้องสาวนี่เป็นลมล้มตึงอยู่ในห้องเลยนะ

ทางด้านเพียวนะครับก็ออกมากล่าวบอกว่ายอมรับจริง
ว่าเอาเงินบริจาคนั้นไปซื้อรถ
เพราะจำเป็นต่อการต้องเดินทางไปรักษาตัว
แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองแต่ไปใส่ชื่อพ่อตา

พร้อมปฏิเสธนำที่นำเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้แฟนนะครับ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไปซื้อจริงแต่ซื้อไว้ใช้เอง
ไม่ได้ซื้อให้แฟน เออเอาไว้ใช้แทนเครื่องเก่าที่มันพัง
ส่วนข่าวที่ว่าตนเองเนี่ยนำเงินไปให้แม่แสนหนึ่งก็ไปเป็นความจริง
ซึ่งเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นการนำไปใช้หนี้แม่ยาย

แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาช่วยเหลือตนคือแม่ยายเนี่ยเอาเงินไป

เพียวเขากล่าวต่ออย่างนี้บอกว่าตนเองขอโทษ
ถ้าสังคมเนี่ยมองว่าตนเองใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือลวงโลก

แต่ก็ยังคงยืนยันว่าไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าลวงโลกแต่อย่างใด
แล้วก็ยอดเงินที่ผู้บริจาคบริจาคมาทั้งหมดแปดแสน
ตอนนี้เนี่ยนะฮะยอดเงินยังเหลือในบัญชีอีกสามแสนกว่าบาท
ซึ่งตนเองก็จะเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นที่สุด

มีคนคนหนึ่งคือเขาก็สงสาร
คนนี้คนที่ไม่สบายเนี่ยเป็นโรคไตฟอกไต
ว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินฟอกไตช่วยหาเงินบริจาคให้หน่อย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
จนถึงประมาณสามสิบมกราคมคืออาทิตย์เดียวได้แปดแสน
คนเอาเงินเนี่ยแชร์กันมาแปดแสนบาท
ปรากฏว่าความมันไปโป๊ะแตก
คือเขาไปถ่ายรูปตอนทำการรับมอบรถ
นี่ก็คือรูปเนี่ยไปรับมอบรถชุดฟอก
เมื่อรับมอบรถปุ๊บคนก็เอาละสิ
คนก็เลยบอกอ้าวไอ้คนที่เป็นเพจเอ่อ

ทำไมอะไหนบอกว่าจนไหนบอกเขาลำบากลำบลทำไมเขาฟอก
ทำไมมีลูกไปรับรถไปซื้อรถได้ยังไงสามแสนกว่าบาท
ยังไม่พอยังเอาเงินไปแต่งรถอีกแสนกว่าบาท
ซึ่งในที่สุดเขาก็กลับมาบอกเหมือนกันไง
เขาก็บอกว่าที่เขาต้องซื้อรถ
ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเดินทางไปชนบุรีเนี่ย สามพัน บาท

สำหรับการแต่งรถอะไรแสนนึง
รถรถเหมือนอุปกรณ์เหรอ รถไถป่ะ
ไม่ใช่นี่คันนี้นี่คันนี้ก็บอก
ใส่แม็กซ์ใส่อะไรเนี่ยอีกประมาณแสนกว่าบาท
ซื้อรถชุดแม็กซ์แล้วก็เอาไปถ่ายที่ดินเนี่ยอีกสองแสน

ถ่ายที่ไปถ่ายที่เนี่ยรู้สึกจะเป็นสองแสน

เขาก็ยังยืนยันไงว่าเขามีเงินเก็บไว้รักษาตัวเองเนี่ย

แต่ทีนี้คนที่บริจาคไปเขาก็คงคิดว่า
บริจาคไปเนี่ยเพื่อเอาไปรักษาตัว ล้วน
ไปรักษาตัวอย่างเดียวเลยล่ะ
ไอ้การไปซื้อรถเนี่ยเขาบอกว่าฟุ่มเฟือย อืม

คนก็บอกว่าโทรศัพท์ที่มันดราม่าขึ้นมาบอกว่าโทรศัพท์ไปซื้อให้แฟน
แต่เขาบอกไม่ใช่ ใช้เอง เขาบอกซื้อใช้ใช้ของเขาเอง
ส่วนที่ว่าเอาเงินไป ถ่ายให้กับแม่ยาย
มันเป็นใหญ่แล้วเนอะมันไปแต่งหน้าทำผมยิ่งกว่าดาราพิธีกร
ธอป่ะเนี่ยมดดำ เสื้อคุณแม่มดดำ

พี่หนุ่มอะสรุปคือเขาบอกว่าที่เอาเงินไปให้แม่ยายอะ
ที่ถ่ายคือเพราะว่าเขารู้สึกผิดที่ว่า
เพราะแม่ยายต้องขายจำนองที่เพื่อเอาเงินมารักษาเขา อ๋อ เขา เขาก็มีเหตุผล ของเขานะ พี่ก็ถ้าสมมติเออเอาเงินไปกินเหล้าเมาอันนี้ถ้าสมมติจะพูดเราคิดจะทำบุญแล้วนะ เออ คือเขาไปรักษา เขาช่วยเหลือกันเขาเอาไปคืนเออ
รถเขาก็ ใช่ไหม ยังไม่นอกเหนือจากการรักษาตัว ถ้าตามที่เขาพูดนะ แต่คือบางคนก็บอกว่าก็เราให้เขาไปแล้วก็คือให้ไปแล้ว

แต่บางคนก็บอกว่ามันจะทำให้แบบต่อไป

ถูกแต่ถ้าสมมุติจะแก้พวกนี้ไปแก้ตั้งแต่หมาแมวก่อนดีกว่า

บ้านทาวน์เฮาส์เก่าใครซื้อทาวน์เฮาส์แล้วก็ทิ้งไว้
กลายเป็นที่อยู่หมาแมวโดยที่ไม่รู้ตัวเอง
แล้วทุกคนก็จะถ่ายภาพว่าเอาหมาไปยัดรวมกัน

โอ้หนุ่มจิตใจอำมหิตอย่างเธอไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
ไม่มีใครทำอะไรเธอได้หรอกเอามาหิดขนาดนั้น
ไปปากหมาในรายการว่าไงอีกฮะ

คนโทรมาหาฉันเต็มไปหมดหนุ่ม
เพื่อนคุณอยู่ที่เพื่อไทย เพื่อนฉันอยู่
พัก อ่าอยู่ทุกพักที่เป็นบริษัทลูก เอออีบ้าไม่ใช่เพื่อนฉันอยู่
พักฉันก็มีเพื่อนหลายพรรคทำไมประชาธิปัตย์ฉันก็ มีเพื่อนเออ ผมใช้คำว่าบริษัทลูกผมไม่ ได้ใช้คำว่าพรรค
คือผมก็แค่ถามว่าคุณจะช่วยใคร

ในกกตเขากำหนดไว้เลยว่าถ้า ไม่ยุ่ง สาบานนั้นไม่ยุ่งคุณสาบาน

วันเปิดพักเนี่ยคนไม่ไปถ่ายรูป
นี่เธอหนุ่มปากเสียปากหมานะเธอ

คือวันหนึ่งเราต้องมีเพื่อนหนุ่ม

ฉันอยู่กับทุกคนฉันบอกว่าฉันกากบาทหรอกวันนี้

เอ้ากลับมาการพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่คนเขาจับตามองกันเหลือเกินว่า
โอเคละพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
จะส่งใครเป็นโดมินีสำหรับการลง
นายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีคันดิเดตสามคนเนี่ย

เราเห็นอยู่แล้วหัวหน้าพักพลังประชารัฐอยู่แล้ว
แล้วก็คุณสมคิตจตุศรีพิทักษ์ก็ได้มีการนำเสนอ
อีกหนึ่งคนที่เรากำลังรอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัว

บิ๊กตู่ของเราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแหละ
แต่ความจริงแล้วจะไปเดสไลน์อีกทีคือวันศุกร์นี้วันที่

เป็นใคร เป็นวันสุดท้าย อย่างเช่นพรรคเออวัน วันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้ สุดท้ายใช่ไหม หลัง วาเลนไทน์ก่อนวัน
เลนไทยเหรอ แปดที่แปด วันที่แปดพี่ วันศุกร์วันศุกร์นี้ถูกต้องไหม

หลงวันหลงคืนเหมือนกันนะ วัน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ที่แปดเนี้ยก็จะเราจะได้เห็นว่าทุกพรรคเนี่ยส่งใครเข้าเป็น

พรรคเพื่อไทยเห็นไหมฮะก็เราก็จะเห็นแล้วว่า คุณชัชชาติอาจจะ มีสามคน

แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสชเนี่ย
กล่าวถึงกรณีที่ผู้สมัครสอสอพักเพื่อชาติเนี่ยอย่างแรกเลย

คุณเห็นไหมครับพักเพื่อชาติรู้สึกจะเป็นที่โคราชถูก

ผู้ชายเปลี่ยนเป็นชื่อทักษิณผู้หญิงเปลี่ยนเป็นชื่อยิ่งรัก

รู้สึกจะผู้หญิงกี่คนเดี๋ยวเราดูซิไม่รู้อะ
เนาะแล้วก็จริงแล้วเนี่ย แต่ไม่เยอะ

มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกไม่ได้น่าสนใจเลย
หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นผู้พิจารณาเอง

เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเปลี่ยนชื่อมาก่อนแล้วใช่ไหมแองจี้
คือก่อนที่จะมีพระราชกิจกาออก
ในขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่า
ส่วนกรณีการจัดฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์

ที่มีการสั่งห้ามขบวนล้อการเมือง
หรือชี้นำการเมืองตั้งเลือกตั้งนั้น
ยืนยันว่าเขายังไม่ได้สั่งเลย

โดยได้มีการสอบถามฝ่ายความมั่นคงแล้วว่า

ขออย่าทำอะไรเกินเลยมากเกินไป
ซึ่งความสนุกสนานนายกบอกว่าจะต้องมีขอบเขตนะ
เขาบอกว่าโดยก่อนหน้านี้มีการผ่อนผัน
จึงขออ้างคศมาตราสี่สิบสี่
อยากให้ประเทศเป็นอย่างไรก็ทำแบบนั้น
แต่จะอ้างแต่ว่าประชาธิปไตยนายกบอกไม่ได้
สอบแบบแบ่งเขตเนี่ยเขาไม่มีกี่คนแล้วหกพันเยอะขนาดนี้คุณแม่

หกพันคน หกพันเกือบเจ็ดพันคนหกพันเก้าร้อย
ซึ่งเยอะที่สุดเป็นประวัติการนะพี่หนุ่มนะ

เป็นแบ่งเขตเลือกตั้งสามร้อยกว่าที่นั่ง

เงินสมัครประมาณเจ็ดสิบแปดสิบล้าน

คุณเห็นนี่ไหมคุณเห็นอะไรนะ

นาตาเรียเพียแคมนาตาเรียเพียแคมไงเธอ
นาตาเรียเพแคม คนนั้น ชื่อชื่อจริงๆชอบชื่อ
จริงที่คนจีนที่คุณพ่อคนจีนเรียกคือเฮียหนึ่ง

เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์เก้านะของพรรคอนาคตใหม่นะ
เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์เก้านะก๊อฟธันวาลินอะ

แล้วก็มูไนท์มูไนท์

ฉันเป็นพิธีกร เออฝุ่นฝุ่นฝุ่นฝุ่นเมืองกรุงเขาบอกว่าวันนี้
อำมหิตนี่ทำไมคนอย่างเธอมันอำมหิต

เขาก็สารภาพมาแล้วว่าอีหนุ่มมันสั่งไป

กรมควบคุมมลพิษรายงานว่าวันนี้นะคะ

ปริมาณฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่
การว่าพรุ่งนี้อาจจะมีแนวโน้มลดลง

เข้มข้นส่งผลให้

นี่ลดลง ลดลงไปหมดเลย ดีแล้ว

ว่าเมื่อตอนแปดโมงเนี่ยคุณภาพของกทมเนี่ย

เชื่อแล้วว่าดีเชื่อแล้วว่าดีแหมน้ำเสียงดีมาก

ดีมากที่ดีเฉยยังไม่มาก

ที่ดีเฉยแต่ว่าอีกอันนึงอะ

ยังสีส้มอยู่เออตกลงเราจะยังไงยังยัง

ถ้าสมมติอากาศร้อนๆมันร้อนแบบสังเกตว่า สอง สามวันเนี่ย ถ้าอากาศร้อนสุดๆแดดดีๆไม่มีฝุ่นแน่นอน ถูก แต่ ถ้าสมมติอากาศมัน ได้ยินคำ ว่าอากาศ อุณห ถ้า มีแดดดี แสดงว่าอากาศมันทะลุลงมาใช่ไหมทะลุแสดงว่าไม่มีฝุ่น หนา ครับมัวมัวอ่า
ลดลงอุณหภูมิฝุ่นมาแน่นอน นี่เขาก็เอาสรุปคร่าว
แล้วเขาก็จะตรวจอย่างเข้มข้นยี่สิบจุด
อะไรต่างนานาเนี่ยนะแต่มาดูเรื่องอนาคตดีกว่า
ซึ่งจริงเราต้องทำและต้องช่วยกัน

พิจารณาปรับวิธีและปรับลดอายุ
รถที่เข้ารับการตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยให้สั้นลงเมื่อก่อนเจ็ดปีค่อยตรวจ
ตอนนี้จะให้มันสั้นลงนะฮะพิจารณาการเพิ่มภาษีรถยนต์เก่า
อ้าว สวยแล้วเรา อะ ลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้า
แล้วก็ซื้อแล้วก็ทดแทนรถราชการด้วยรถยนต์ไฟฟ้า
แล้วก็ไอ้รถที่เป็นไอ้เนี่ยดีเซลเขาจะปรับเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น
คือเอาง่ายเขาบอกว่าเดี๋ยวตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย
จะสนับสนุนรถที่แบบชาร์จไฟฟ้าพี่หนุ่มภาษีจะถูกเลย มัน
งเหมือนไปเสียบปลั๊กตาม ถ้าสมมุติเขาบอกว่ารถน้ำมันอะรถเติมน้ำมันอะ
เดี๋ยวคุณไปต่อภาษีเนี่ยเดี๋ยวสักพักเราจะต้องเริ่มต่อภาษีประมาณมีนาเมษาหรือตั้งแต่มกราเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าภาษีรถยนต์แพงขึ้นแต่ถ้าสมมติวันหนึ่ง
คุณเปลี่ยนเป็นระบบชาร์จไฟฟ้าหรือแบบว่าตามห้างหรืออะไร
รถจะถูก เขาบอกจะถูกเลยหมายถึงภาษีจะถูกกันอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลย
ทำได้ก็ดีสิแต่ก็พวกมาตรฐานของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
เพราะว่าของเรามันสูงไงของเราห้าสิบใช่ไหมถึงจะถือว่ามีพิษแต่ของเขาเนี่ยสามสิบห้ากับยี่สิบห้าเออ
แต่นโยบายใหม่เขาดีมากเลยนะถ้าสมมุติคนไทยทำกัน
คือเมื่อก่อนเราตัดแต่ไม้กันใช่ไหมล่ะ
ไม้แต่ไม้ต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติ ไปอยู่บ้านคุณเยอะ

วันนี้เป็นวันชิวอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ?
ใครจะชิวก็ชิวไปเถอะทำมาหากินแล้วค่ะ

โอ้ห้ามด่าห้ามชิวห้ามอะไร

อ๋อนี่ถ้าไม่ด่านี่ทำงานไม่ได้เลย
คุณพูดถึงว่าตัดไม้ตัดไม้เห็นว่าอยู่บ้าน
คือแค่มีป่าสมมุติบ้านของคุณที่ดินของคุณเปล่าเนี่ย
แล้วคุณปลูกไม้สักคุณปลูกอะไรมันแทนเงินกู้ได้แล้วนะ
ซึ่งก็ดีคนเราทั้งหมดอย่างบ้านเธอแม่เธอมีที่ดินอยู่
เลยก็ปลูกไว้เลยในอนาคตเราไม่มีเงินเราก็มีต้น

มีต้นศักดิ์สักร้อยต้น โอ้ก็ค้ำได้พี่
ร้อยต้นไม่ต้องใช้ที่เท่าไหร่วะมันต้องใช้ที่เท่าไหร่
ต้นหนึ่งประมาณไร่กว่าสองไร่เอง

สี่ห้าคันรถ เหรอเหรอ หนุ่มพ่อฉันดูอยู่ เออ

หนุ่มอย่าเลวได้ไหม
คนที่เธอพูดถึงเขาชอบดูรายการนี้ก็หมดเลยจริง
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอสองคนนี้จะปิดจ๊อปกันได้หรือเปล่า

กรี๊ดสาวเจองูยักษ์ตกใจเจองู เดี๋ยวกลับมา เจองู
เจอหนุ่ม สนับสนุนโดย พาเลสข้นหวานรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตและรสงาดำพาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต สองหนึ่ง

อ้าวกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเล่าที่ชาว
ก็ฟังสิ เออสติมีบ้างสิ อายุอะเยอะแล้วเนี่ยพัฒนายักสมองบ้าง เอาครับครับ เชิญนะ
ก็ถามเฉยว่าเออเรื่องอะไรครับ กลายเป็นเรื่องเล่า
ฉันก็บอกเป็นเรื่องเล่าที่ชาวออนไลน์เขาแบบว่าถึงกับหลุดขำ
นักศึกษาฝึกสอนคุณได้มีการโพสต์ข้อความเล่าว่า
เหตุการณ์เจองูขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ย

คุณบอกเจองูขนาดใหญ่ผมก็ตกใจ โอ้ยน่ากลัวมาก
นี่น่ากลัวกว่า ไม่เอา สิ่งที่นั่งอยู่ข้างพี่มันน่ากลัวกับงูอีกจริง
ไม่ทำไมงูมันไปอยู่ในปูนอย่างนั้นน่ะ คือ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเขาจะ
เจองูขนาดยักษ์นะในโรงเรียนขนาดที่กำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ
ซึ่งทำเอาเจ้าตัวถึงกับแบบสติแทบจะหลุดออกไปเลยอะ
เฟซบุ๊กเกี่ยวก้อยได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความหรือว่า
ขออนุญาตครูเนี่ยเข้าลงมาเข้าห้องน้ำนี่ก็รีบเดินจ้า
พอเห็นทีแรกกรี๊ดลั่นโรงเรียนเลยว่างูงู งูช่วยด้วยอุ้ยงูตัวใหญ่
เด็กกับครูก็วิ่งกันมาเต็มเลยนะแต่จะพีคยิ่งกว่าพีคก็คือ
มันเป็นปูนที่ครอบท่อเอาไว้พี่ มันเป็นปูน ดูสิ เออ ฮะ เฮ้ยมันเหมือนมากเลย แล้วมันทำงองอเพื่อ ท่อบ้าอะไรงองอีกอย่างนั้นน่ะดูดิ มาเอ็นี่มันเป็นปูนอะไรวะ ท่ออะไรอะ ไม่รู้ทั้งครูกับเด็กแทนที่จะวิ่งมาทุกคนวิ่งกันมาแบบว่าวิ่งกันมาทั้งโรงเรียนแต่มานั่งหัวเราะนางกันนะ ใช่ ไอ้นี่เป็นท่อเหรอ ใช่เขาครอบท่อไว้อีกทีนึง ผอถามว่ายังไงคุณรู้ไหม ผอต้องผูกแขน ว่า
เรียกขวัญไหม แต่ท่ออะไรมันเป็นตัวริ้วๆอย่างนั้นนะเหมือนงูเลื้อยอะ ในขณะเดียวกันเขาก็แบบพูดเลยไม่ถูก
ร้องกรี๊ดกรี๊ดน้องบอกว่าที่กรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหม หนู คิด ว่าเออก็เนี่ยกำลัง จะบอกค่ะ กำลังจะบอกค่ะ กำลังจะบอกค่ะ สคริปต์ยังไม่จบค่ะ เออ ดีค่ะ เออก็ ดีแล้ว บางทีมัน มัน ไม่ได้ผิดแต่มันตอแหล เธอเออ ครับไม่รู้ค่ะอยากรู้ครับ ขอบคุณครับ ไม่ผมเห็นผมเห็น คุณถามว่า ไม่ผมเห็นคุณถามว่า เออคุณรู้ไหมผมว่าเออไม่รู้ครับผม ผิดตรงไหนผม ผิดตรงผมผิดหรือ พี่เหมียว เอาละ ครับ ก็คุณถามบอกรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมผมว่าไม่รู้ครับเพราะก็อยากจะรู้ไงก็ เหมือน นางบอกว่านางนึกว่านางมีบุญได้เห็นพญานาคว่ะ อย่างไรต่อมาก็มีคนแชร์เรื่องนี้ออกไปก็ดันไงเห็นไหมล่ะเออ
เป็นจำนวนมากพร้อมแสดงความคิดเห็นว่าใครเจอแบบนี้ครั้งแรกก็ต้องตกใจหมดนั่นแหละเพราะว่าอารมณ์ศิลปินนี้อยู่ไหนว่าน่าเอามาปั้นพญานาคเหมือนกันเนาะ คือปั้นกันแบบได้ สวยงามมากเลยอะ เฮ้ยแต่ผมก็ตกใจนะตอนแรกเออมันเหมือนงูจริงๆนะตอนแรกเห็นก็ตกใจ แล้วเป็นเมาเมาเงาเงาวาว

ไปไอ้ไฟไหม้หมู่บ้านมอร์แกน ที่บอกว่าเป็นเรือระเบิดไม่ใช่แล้วไปเจอแล้วนะฮะที่บอกว่าไม่ใช่ละที่หมู่บ้านมอร์แกนที่อ่าวบอนใหญ่ที่หมู่เกาะสุรินทร์ใต้เนี่ยนะฮะที่มีการไฟไหม้ไปทั้งหมดเนี่ยหกสิบเอ็ดหลังจากจำนวนแปดสิบเอ็ดหลังที่ทำการสาธารณสุขชุมชนเขาบอกว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเพียงหนึ่งรายไม่มีผู้เสียชีวิตมีผู้ประสบภัมอร์แกน ยถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดคน
แล้วตำรวจก็ได้กันเขตเอาเชือกสีเหลืองมากั้นบ้านต้นเพลิง แล้วเขาก็เข้าไปสอบสวนนะคะ โดยเขาบอกว่าบ้านนี้มันเกิดขึ้นจากใต้
บ้านมีเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวแต่ว่าใช้รวมกันสามบ้าน แล้วน้ำมันหมดเจ้าของบ้านเขาก็ถือตะเกียงน้ำมันไปนำน้ำมันมาเติมไอ้ไอ้ตะเกียงนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเขาสะดุดล้มลงอย่างนั้นในหนังเลยนะล้มเออเออ
เปลวไฟเนี่ยไปติดกับน้ำมัน แล้วก็เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ใส่ตัวบ้านอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถจะควบคุมได้ ลุกลาม ใช่เป็นฟางเป็น เรียกอะไรนะไอ้ ใบ จาก อะใบ มะพร้าวนะฮะเจ้าของบ้านชื่ออะไรรู้ไหมฮะนางหมีเสียกล้าทะเลอายุเจ็ดสิบสามแล้วเป็นผู้ที่รับบาดเจ็บคนเดียวเนี่ยแหละค่ะเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาก็ เขาเป็นบ้าน ฟางๆใช่ไหม อืม เป็น วิถีชาวบ้าน ใช่ไหม

ตลอดเวลายิ่งเป็นพิธีกรรายการข่าวแบบนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของโซเชียลต้องห้ามเอา ทุกอย่างมันต้องอัปเดตตลอดเวลา ต้องเช็คกันตลอดโอ้โหอุ๊ย แล้วก็สร้างศัตรูด้วยใช่ไหมเธอ เรื่องของเครือข่ายสำคัญสุดๆ อย่าให้สะดุดเออ
ไม่งั้น ถ้าอย่างนั้นคุณเหมาะมากกับเรื่องที่ดิฉันนำมาฝากนะคะ
โดยเฉพาะสายโทรและสายโซเชียลด้วยการจับความต้องการของสองอย่าง
อยู่ด้วยกันถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่มีซิมคู่กันสองเบอร์กระเป๋าเดียวกันเติมเงินครั้งเดียว
แล้วก็ที่เบอร์ไหนก็ได้นะคะจะใช้ได้สองซิม
เหมาะกับคนที่ใช้มือถือแท็บเล็ตพร้อมกันหรือจะใช้คู่กับคนสนิท
คนในครอบครัวก็สะดวกยิ่งขึ้นพร้อมกับโทรหากันฟรีเล่นโซเชียลฟรี
พิเศษสองซิมเพียงหกสิบเก้าบาท งานนี้เรียกได้ว่าให้ทุกคู่เนี่ย
ฟินกันได้มากขึ้นนะฮะทั้งคู่จิ้นคู่แฟนคู่รักคู่เลิฟ
มาเป็นคู่ปาร์ตี้พบแขกรับเชิญพิเศษครับ
ออฟแอนกันในวันวาเลนไทน์งานนี้มารุ้นว่าเมนูคู่เลิฟ
คู่ฟินอย่างออฟแอนกันจะเป็นใครร่วมกิจกรรมเพื่อรับสิทธิ์ร่วมงาน
ซิมคู่กัน ซิมคู่กันนะครับอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าติดต่อผม อันนี้พิเศษ
คุณเป็นซิมคู่กันไม่ได้ต้องแยกกันก่อน นะฮะเอาช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้า
ใครคือนางเอกแซ่บซ่ากับพระเอกตัวดำ ฟาดกันนอกจอ ใครวะพระเอกตัวดำ
ฟาดกันนอกจอ ไม่ไม่ไม่กินกันกินกันเถอะ ตีตีตีตีมือกันเงี้ยตีตูด ฟาดกันนี่ไม่ต้องแปลแล้วล่ะ เดี๋ยวกลับมา
กลับมาฟาดกันนอกจอนัวกันชั่วคราวนางเอกแซ่บซ่า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พระเอกตัวดำเมาส์กันกลางกองละครให้สนั่นว่าเกิดเหตุรักแบบฉาบฉวย
กินกันมันดีเธอระหว่างคู่พระนางตัวพ่อตัวแม่
อ่านไม่เป็นเหรอเนี่ย แล้วยังไงแล้วยังไงเร็วๆ เร็ว จริงๆฉันอ่านไม่ค่อยเป็น อ่านไม่ค่อยลงปากอะ ที่เรื่องข่าวเช้าๆสองคนเนี้ยติดอันดับเป็นตัวท็อปของประเทศเลย
บ้าน่ะ จะต้อง

พร้อมกันเถอะเพราะได้มาร่วมงานละครด้วยกัน
เข้าฉากด้วยกันกินกันไปกินกันมา เขากินข้าวกันเหรอ

วิ่งไปวิ่งมาหกล้มปากจูชนกัน
จูบปากกันจนพระเอกตัวดำดึงอย่างนี้เหรอ

ตึ้งอย่างนี้นะ ปากประกบกันพอดี
จนพระเอกตัวดำเนี่ยเกิดอาการเสี้ยนไง
ติดใจอยากลองของจริงไง
คุณนี่มันโอ้โหโหดมากนะ
จริงเหรอวะ พี่รู้พี่รู้เหรอ

พระเอกเนี่ยเกิดเสี่ยงติดใจอยากลองของจริง

ทีแรกนางเอกแซ่บซ่าก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พระเอกตัวดำก็หยอดเช้าหยอดเย็น
ตามสไตล์คาสโนว่าของวงการไอวีเหรอ

พระเออว่ะมันจะต้องเป็นรุ่นสมัยนี้แล้วเนาะ
คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการแน่นอน
พระเอกตัวดำก็หยอดสำเร็จเธอ
ด้วยการไปส่งนางเอกแซ่บซ่าที่บ้านบ่อย

ไปเลยว่ะ มันไม่ตอบ มันไม่ตอบอะพดำ แหวงแหวง แหวงมารับไม่ทันเลย แหมมันตลกกลับมาได้ยังไงเออฉกเร็วแล้ว จนนางเอกแซ่บซ่าเริ่มหิวเหมือนกันเธอเริ่มหวั่นไหว
ในที่สุดนางเอกแซ่บก็ยอมเป็นเมียของเขา

เกลียดอะเกลียดอีหนุ่ม
เป็นเมียของพระเอกตัวดำเธอ
แต่เรื่องนี้ต้องปิดเป็นความลับสุดยอด
เพราะพระเอกแซ่บซ่ากับไอ้นางเอกแซ่บซ่ากับพระเอกตัวต่างคนต่าง
มีคู่ผัวตัวเมียกันอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่คู่ผัวตัวเมียเห็นว่านางเอกแซ่บซ่าและพระเอกตัวดำเป็นเพื่อนสนิทกัน
อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งคู่เคยร่วมงานละครกันมาก่อน

แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังเริงรักกันอยู่เธอ

รักเริงรักกันหลังกองละครทุกวัน

อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
บ้านของใครลองไปขอดูกล้องวงจรปิดกันเอาเอง

เขาบอกมีกล้องวงจรปิดดูมือถือได้อยู่เหรอ

ก็ไม่รู้จะจะกลับไปลื้อกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย เออเออเออ

เขียนสิใคร ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ผมไม่รู้แม่ อย่าอย่ามา

ก็มีอยู่กี่คน อีเกรทมีแฟนเป็นหมอ เขามาเปิดตัวยังเธอ เกรทไม่มีแฟน อ๋อเออแต่ตรงนี้ ยังยังยัง เออใช่ ละครพี่เปล่าวะ
แต่นางเอกไม่แซ่บไม่ซ่านางเอกไม่ซ่า
เอง อ๋อ อยู่ดีก็เงียบ เดี๋ยวก่อนกล้องนั้นเห็นปาก
ตายแล้วจริงเหรอ ไม่ เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้จริงๆค่ะ
แต่มันตัวดำมีไม่กี่คนเองนะในวงการ เกสนั่นแหละ
บ้าแล้วผมไม่ใช่น้องมันแล้วคุณก็ไปพูด เดี๋ยวข่าวก็เข้ามันอีก เออ
ไอ้นี่บ้างไอ้นี่นี่นี่ดำๆเนี่ย ใครบ้ามันมีใครอะ
ช่องเจ็ดก็ไม่มีใครดำแล้วนะเดี๋ยวนี้
เขาก็มีคุณแม่อาจจะคล้ำแบบผิวแบบสีเข้มไง
เขาก็ตีพระเอกตัวดำคุณแม่คุณแม่ก็อยู่วงการมานาน

เขาต้องถ้าสมมุติผิวสีแทนเขาต้องเขียนผิวสีดำ
เดี๋ยวตอนนั้นเออ ใช่ไหมเธอ ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนคัดไปเดี๋ยวมาว่ากัน ฮะ อ่านข่าวต่อสิ อ่างั้นดู อะเดี๋ยวสิ ยัง ก็เบรกสิเบรกสิไม่เบรกล่ะ ก็อ่านข่าวก่อน เออ เบรกเลย ก็เบรกไปสิจะเอา ไว้ทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะนี่นี่นี่ออฟไม่ใช่ออฟของของของเธอออฟใช่ไหมของฉันอ้ำอ้ำเขา in loveนะ
หนักมากตอนนี้นะคะก็มีไฮโซโพกเนี่ยเขาเผย
ลิปทั้งอ้ำและไฮโซโพกเนี่ยไปกินของหวานกัน แล้วอ้ำก็อ้อนไฮโซโพกด้วยข้อความ
มุ้งมิ้งว่าขออังเปล่าด้วยนะไฮโซโพกก็
บอกว่าแป๊บนึงสงสารเขาก่อนเร็วสงสารคือเขาป่วยอยู่ไง
อ้ำก็เลยแจ้งเตือนว่าหกโมงเย็นผ่าตัดนะคะ

หนักหนักนอกจากนี้ยังถือดอกไม้ช่อ
มีแฟนแล้วชอบซอฟต์นะเถอะเนาะ
แล้วก็ลงด้วยกันมาขอตังค์หรือมาเยี่ยมคะ
อ้ำก็ใส่ความมุ้งมิ้งกลับไปว่าทั้งสองอย่างได้ไหมคะ
ในไอจีอ้ำถ่ายภาพไฮโซโพกบนเตียงน่ะ
แล้วเจ้าตัวก็เอาสติ๊กเกอร์ติดเต็มเลย
ลูกโป่งโอ้โหแล้วก็บอกว่าหายเร็วนะเจ้าชายหมูสับ

พัชราภาเวลามีแฟนซอฟเกินไม่สนุก

มายูไปเรียกนางว่าเจ้าชายหมูป่ะ

ก็ไปหาหมอก็ไปเข้าเฝือกอะไรแล้วคุณแม่ก็โอเค
พระเอกออ่างนางเอกปอปาคือใครอะ
พระเอกออ่างเอกปอปาหรือเปล่า นางเอกปอปา

ประวันรัฐไง พี่เอกสรพงษ์ดำดำ
โอ้โลกสวยไหมคุณแม่ ใครล่ะ

พระเอกออกอ่างชื่อจริงชื่อเล่นไม่รู้
ส่งเข้ามาคิดว่าใครผมทายเอาเอง
นางเอก นางเอกได้แหละปอปางเอกประวันรัตน์ เอาเป็นอักษรย่อ

ข่าวผิดนิดเดียว
สลับกันนิดนึง ใครว่าพระเอกออ่าง

เอกปอปา อ่านสิ

ตอนนี้ทุกคนหมกมุ่นอยู่ข่าวไอ้มดดำคนเดียวแล้ว
คุณปิ่นทีวีซีน เผยข่าวดี ว่า
คุณออฟรีเทิร์นนะ

จากกรณีที่นักแสดงผู้กำกับชื่อดัง

ใคร อ่านข่าวไว้ก่อน

ที่หลังอักษรย่อฉันอ่านไม่ค่อยเป็นก็ต้องให้คนอื่นอ่านด้วยจริงๆ
ภูมิกับมากฝีมือนะครับคุณออฟพงษ์พัฒน์นะฮะรัก
พักรักษาตัวทำกายภาพบำบัดอยู่

เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เจ้าตัวอาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ

ออกมาเปิดเผยข่าวนี้แฟนของพี่อ๊อฟนั้นได้ทราบกันแล้วนะครับว่า
ภูมิกับชื่อดังจะกลับมาทำงานแล้ว
ในฐานะภูมิกับละครในเดือนเมษายนนี้

แล้วก็บอกว่าดีใจทุกครั้งที่จะเจอยอดผู้กำกับของเรา

เมษานี้เริ่มกำกับเรื่องใหม่แล้ว

นางเอกก็สุดติ่งคุณแต้ว
นี่ประกบคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือทั้งสองคนเขาเล่นเล่นหนังใหญ่มาด้วยกันนาคี
แต่เขาไม่ได้เป็นพาร์ทคู่กันถูกไหม

ก็เมื่อกี้หล่อนเฉลยให้ฉันฟังแล้วแองจี้จะแอปทำไมอะ

อืมอืม ไปดูมาดู
มาดูโอ้โหเป็นข่าวต่อเนื่องกันไปหลายแฉกกันมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น
เขาบอกตอนนี้ที่บอกว่าบ้านเตชนรงค์เขาพี่น้องทะเลาะกันเลยนะ
จนเกิดสงสัยว่าเพราะเรื่องข่าวความรักครั้งใหม่ของคุณสงการ

ซึ่งน้องชายภูผาเขาก็บอกว่าทั้งสามคนมีปัญหากันจริง

พอมีภาพนี้ออกมาก็เลยสยบทุกคำพูดกันไปนะฮะ
เพราะว่าวันตุจีนที่ผ่านมาสาวเมและแจนก็โพสต์ภาพลงโซเชียล
ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็หลานมีปีใหม่ด้วย

คุณปู่ภัยวงเหรอ อืมภัยวงคุณแม่สาวมากเลยนะ
เรียกพี่วงเหรอทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานมาร่วมเฟรมถ่ายภาพ
กันอย่างสนุกสนานเรียกว่าสยบดราม่าแตกคอกันไปละ
การันตีว่าเลือดข้นแถมคนไม่จางด้วยนะจ้า

ชอบกินนมไหม ชอบกินทำไม

ไหม ดื่มนมไหม ไม่ดื่มแล้วสบายเลยดื่มนมไหม ทำไมอะ ไม่ค่อย
เหมือนกับนี่เลยครับคุณเพชรจ้าคุณผู้ชมครับคือ

กับทางคุณน้องนิวเคลียร์

ยังไงนมแม่เนี่ยนะฮะเพชรจ้าลองเลย
เดี๋ยวไปดูคลิปฮะ โอ้ยตายแล้ว ก็กินได้ไหม
นี่คุณดูคุณดู แล้วคุณต้องดูตอนนม ทำไมต้องทำแบบปิ้นปิ้น

มาแล้วครับ

เคยกินของเมียเธอไหม ไม่ไม่ คุณคุณลองไหมล่ะผมจะโทรไปขอนิว จืด

คือนมพุ่งมาอย่างนั้นเลยนะ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้ข่าวนี้ไม่รู้จริงค่ะแม่มดดำ
ถามแม่มดดำเลยค่ะอ้าวหล่อนทำสคริปหล่อนก็รู้สิอีบ้า

แม่ใครบอกให้เธอ

ก็หนูเขียนไปคุณแม่ก็อ่านออกอากาศอะหนูก็โดนอะสิ

เออคุณอ่านไปก่อนผมจะดูอะคุณอ่านไป
ทำเอาคุณแม่คนเก่งตั๊กบงกฎเนี่ยถึงกับอดรนทนไม่ไหว
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยโพสต์คลิปทำอาหารกินเองในไอจี
แต่กลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างเสียมารยาทบอกว่า

แต่หน้าอกไอ้ตั๊กมันใหญ่จริงเนาะ

ผู้หญิงทุกคนก็มีหน้าอกใช่ว่าจะเล็ก
อะไร ใช่มั้ง โอ้โหหน้าอก
ก็เป็นไปได้นะเธอ แต่นี่ก็มีแฟนฝรั่งไม่ใช่เหรอแองจี้
อ้าวคุณแม่จะรู้ได้ไงล่ะ ใช่เหรอ

นั่นแหละหมดแล้วเขาแค่บอกว่าหน้าอกไอ้ตั๊กใหญ่
ตั๊กก็เสียกลับไง เออก็มีบอกว่าผู้หญิงทุกคนก็มีหน้าอก นางพูดแรงนะ
ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่รวมทั้งของคุณแม่คุณด้วย
เขาบอก เรียกกลับไง

ผู้หญิงทุกคนมีหน้าอกหมดค่ะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่

นี่ขณะที่ก็มีแฟนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจตั๊กนะ
ขณะที่หลายคนก็เข้ามาชมความสวยความใส
โอ้โหผอมเลยคือตอนนี้มีคนเดียวที่ยังไม่ลงอะโอภักจีรา
ที่ที่มีลูกอะนะ ทำไมพี่โอ๋เขาไม่ลง

เวลาไปที่กองกินเยอะ กินเยอะสิ
พอกันหมดแต่เธอฉันมีฉันอาทิตย์แปดไปถึงแล้วทำงานเลย
ผมก็ไม่กินโอ้โห แม่คนดี
รอแต่ละคนกิน แหมมดดำเป็นคนตรงเวลา
เป็นคนไปถึงเร็วไปถึงปุ๊บทำงานเลย

มีอะไรอีกไหม ตอบที่ตกลงจะช่วยพ่อไหม
ต่อไปนี้ใครใช้ชื่อฉันในการดำเนินรายการ
ธีกรต่อให้สนิทกันยังไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อฉันเป็นการดำเนินรายการ

ไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อฉันไปในการดำเนินรายการ
ผมก็ถามดูมันเป็นการดำเนินการรายการ

แฟนเก่าคุณแม่หลังจากเลิกลาจากคุณแม่ไปงานเขาเยอะมากเลยนะ
เขามีละครทุกเรื่องเลยนะ ใคร
ตกลงเลิกใช่ไหม ไม่มีใครไม่รู้อ๋ออีหนุ่มอีชั่ววันวันจะไปทำหาเลยแล้วนี่ยุ่งกับกูรายการนี้รายการอะไรอีนี่เขาเอากูจะไปสิบสองราศีทั้งเทปเอาดาราคนอื่นมานั่งหัวเราะฉันว่ะ ฉันไม่ไปแล้วนะหนุ่ม
รายการสิบสองราศีอะบ้าหรือเปล่าไม่รู้แล้วเทปแชร์มีแต่คลิปฉันลง
ฉันไปซื้อของห้วยขวางอีจี้ฉันไปซื้อของห้วยขวาง
ฉันก็ไปซื้อของผลไม้ห้วยขวางไหว้เจ้า แม่ค้าก็ไม่สนเนี่ยขอซื้อ แล้ว
อยู่หลังนั้นไงเคยหลังตลาดห้วยขวางไงเธอ คนจ้ำจำนะ คน จ้ำจำแล้วฉันไปแล้วคนหัวเราะนะเธอ เออใช่ที่ ที่เขาเล่นบาสกันเยอะ ไง เอา ต้องไปแล้วต้องไปแล้วค่ะ ไปไป
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ